ไปดูที่จังหวัดอ่างทองมีเรื่องแปลกๆนะครับสำหรับรถกู้ภัย
แต่ว่ารถกู้ภัยคันนี้

ทำไมมันดูน่ารักน่ารักซะละเกิน ไปดูกันหน่อยครับ
อุ้ย นี่ดูสิ มันใช่ไหมเนี่ย คุณพามาห้องนอนใครคะ แหม เหมือนห้องนอนเด็กเลยอะมีหมูด้วยหมูพี หมูพีมีผู้
เนี่ยครับมากันหลายตัวเลยสำหรับหมีภูหมูพี
โอ้โหตุ๊กตาประดับประดาเอาไว้ในรถกู้ภัยคันนี้เต็มไปหมดเลย
ค่ะไปถามคุณพี่เขาหน่อยคนไหนคนไหนคนไหน
คนที่เขาใส่เสื้อสีน้ำเงินกรมท่าคนนี้นั่นแหละที่นั่งอยู่ตรงกลางๆหน่อยนะเห็นไหม
แกนะครับเล่าให้ฟังว่าที่ต้องตกแต่งแบบนี้นะครับภายในรถเนี่ย
เหตุผลเพราะมันเป็นความชอบของลูกทั้งสองคน

ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่เขาด้วยนะคุณเกียรติศักดิ์นะ
แต่เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้
หลังจากที่ลูกทั้งสองคนของพี่แกเนี่ยเสียชีวิตไป
พี่แกเขาก็ได้สัญญงสัญญากับลูกเอาไว้ว่า
จะทำหน้าที่อาสากู้ภัยและช่วยเหลือสังคมให้ดีที่สุดไปตลอดชีวิต
แล้วก็ได้นำตุ๊กตาตัวแรกของลูกเนี่ยเอามาไว้ในรถคันนี้

เพราะว่าทุกครั้งนะครับที่เห็นตุ๊กตาทำให้นึกถึงหน้าลูก
แล้วก็นึกถึงคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับลูก

ถูกต้องตอนแรกมีตัวเดียวไปไปมามาเพี้ยนมาเพียบเลย
เลยหมีภูตามเพื่อนมาเต็มเลยนกฮูกก็มาตอนนี้
ก็เลยได้เห็นรถกู้ภัยที่สีสันแปลกตาหน้าตาไม่เหมือนใคร
แล้วย้ำตรงนี้ไว้ว่ารถอาสากู้ภัยคันนี้สะอาดมาก

ที่เป็นคิตตี้โดเรมอน โดเรมอน